คือตำรวจเนี่ยทำงานเนี่ยเสี่ยงอันตรายนะ อ่า ใช่ค่ะ
อย่างเวลาตั้งด่านตรวจจับดูแลงานจราจรเนี่ยคือบางทีไปเจอโอ้โห
พวกหัวหมอหรือเจอใครที่แบบท่าทางสติไม่ดีขึ้นมานี่ก็ยุ่งเหมือนกันนะ
ใช่เอาไปดูหนุ่มหัวร้อนคนหนึ่งครับถูกจับเพราะไม่พกใบขับขี่
ไม่มีใครขับขี่แล้วเกิดอะไรขึ้นไปดูพร้อมกันเลยนะครับ
เนี่ยฮะพฤติกรรมนะวัยรุ่นคนนี้ไม่มีใบขับขี่
ขี่จักรยานยนต์นะครับพอตำรวจไปตรวจจับได้นะฮะ
ควบคุมตัวมาต้องเขียนใบสั่งเปรียบเทียบปรับก็พูดหลายสิ่งหลายอย่าง
อย่างที่ท่านได้ยินเดี๋ยวเรียนจบจะตบให้ดาวกระเด็น
เป็นหมูตอนอะไรอย่างนี้จะวิ่งจับคนร้ายทันไหมเนี่ยฮะ
แต่ก็มีผู้ที่เขาพยายามจะมาบอกให้ใจเย็นอะไรพวกนี้นะ
แล้วก็คุมตัวไปโรงพักคือนอกจากไม่มีใบขับขี่มาขี่จักรยานยนต
แล้วก็ต้องโดนข้อหาดูหมินเจ้าพนักงานด้วยอะ อืม
แต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าเออมันเต็มไหมเนี่ย
สติสตังค์เป็นยังไงเนี่ยแต่ต่อให้มีอาการทางจิตประสาทหรือไม่ดีอะไรยังไง
ญาติก็ปล่อยมาขี่จักรยานยนต์อย่างนี้ไม่ได้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่สอนอคลองตันนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่าก็มีรายงานว่าตำรวจบอกว่าชายคนนี้ก็เริ่มสงบสติอารมณ์ได้แล้วนะครับ
แต่ก็ถูกแจ้งข้อหาดูหมินเจ้าพนักงานไป อืม
นอกจากเรื่องของใบขับขี่นะครับ